ไปดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้ที่พัทยาชนบุรีนะคะ
พยายามจะเข้าไปพูดคุยเคลียร์ปัญหานะคะ
กับอดีตแฟนสาวนะคะซึ่งมากับชายหนุ่มคนใหม่นะคะ

แล้วผู้ชายที่มากับอดีตแฟนของเธอก็ทำร้ายร่างกายเธอค่ะ
ถ้าในภาพถ้าเราดูจากตรงนี้นะคะ
แล้วก็จะเห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาด้วยกัน
ผู้หญิงคนนึงพยายามจะเข้าไปเคลียร์กับผู้หญิงนะคะ

ก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนั้นนะคะ

ก็คือคนที่ถูกเอาผู้ชายเอาหมวกกันน็อกฟาดเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ที่พัทยาชนบุรีนะคะ
บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาตามหาแฟนสาวคนรักเก่านะคะ
แล้วไปเห็นเดินกับแฟนนุ่มคนใหม่
ก็จอดรถขวางจะคุยกันนะคะ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายที่มากับอดีตแฟนเธอเนี่ย

แล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดใส่ด้วยนะคะ
สุดท้ายสองคนนี้ก็เดินจากไปนะคะ
นางสาวพรทิพย์เนี่ยก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยค่ะนะคะ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพ.
พัทยาแล้วเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอเข้าไปถามแฟนสาว
บอกว่าทำไมทำแบบนี้แต่ว่าผู้ชายที่มาด้วยกันกับเขาเนี่ย
ต่อว่าแล้วก็มีปากเสียงกันเธอโมโหก็เลยผลักอกผู้ชายคนนั้นไป
จะเคลียร์กับแฟน แต่ว่ากลับสร้างความไม่พอใจ ครับ
ให้กับผู้ชายคนนั้นชกสวนกลับมาจนล้มลง
แล้วก็เอาหมวกกันน็อกกระหน่ำตีใส่อีกหลายครั้ง

นี่แหละค่ะนางสาวพรทิพย์บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

เพราะว่ากระดูกที่ใบหน้าแตกเส้นเลือดฝอยในตาแตก
เลือดข้างในตาม่านตาไม่ค่อยเปิดแล้วก็ยังปวดอยู่เลยนะคะ
มองเห็นได้ลางเท่านั้นเองตอนนี้นะคะ
ก็มีร่องรอยเขียวช้ำปูดบวมที่ตาข้างซ้ายด้วยค่ะ